เช่นกดห้าร้อยเงินออกมาห้าพันนะคะกดห้าพันเงินออกมาห้าหมื่นจะเป็นลักษณะแบบนี้
แล้วคนที่ไม่รู้เขาก็กดแล้วเขาก็ตกใจอ้าวทำไมเงินมันได้เป็นสิบเท่าบางคนก็ไปแจ้งกับทางธนาคาร
ว่าเออเกิดปัญหาอะไรขึ้นกดเงินแล้วเงินออกมาเกินแต่บางคนเขายังไม่มาคืนค่ะ
ทางธนาคารก็เลยบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบเขารู้หมดแล้วนะคะว่าใครกดเงินในช่วงเวลานั้นบ้าง
ดังนั้นใครกดเงินไปแล้วมันเกินเนี่ยช่วยเอามาคืนด้วย
เพราะว่าท่านก็ทราบอยู่แล้วล่ะถ้าท่านไปกดท่านก็ทราบอยู่แล้ว
ก็อยู่ชั้นล่างสุดของตึกที่ทำการธนาคารตึกนี้ค่ะ
ตู้ ที่เกิดเหตุเนี่ยคือตู้แรกซ้ายมือ
ตอนนี้มีการปิดระบบเป็นที่เรียบร้อยขึ้นเอาไว้ที่หน้าจอเลยที่ตู้นะคะ
มีข้อความทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษบอกว่าขออภัย
ขณะนี้เครื่องปิดบริการชั่วคราว
เจ้าหน้าที่ของธนาคารให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ช่วงสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม
ลูกค้าไปกดเงินแล้วได้รับเงินจากตู้เพิ่มขึ้นสิบเท่า

กด๑๒๐๐บาทเงินจะออกมา๑๒๐๐๐บาท
กด สองพันเจ็ดร้อย บาทเงินออกมาจากตู้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ทราบเรื่องแล้ว
ทางสำนักงานใหญ่สั่งปิดระบบตู้นี้เป็นการชั่วคราว
แต่ตู้อื่นยังใช้ได้ตามปกตินะคะคุณผู้ชม
สำหรับประชาชนที่กดเงินออกมาแล้วได้เงินเกินไปเนี่ย
บางส่วนไปที่สพเมืองระนองไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็เอาเงินไปคืนตั้งแต่วันเกิดเหตุ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับนางสาวกันนิกาคงทอง
อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปกดเงินจากตู้นี้แล้วก็ได้เงินเกินออกมา
เงินในบัญชีมีอยู่สองพันห้าร้อยบาทกดออกมาห้าร้อยแต่เงินออกมาตั้งห้าพัน ครับ
เธอบอกตกใจมากคือเงินในบัญชีก็มีแค่สองพันห้านะ
แล้วคนที่มากดเงินต่อจากเธอที่ตู้เดียวกันก็เงินออกมาเกินเหมือนกัน
ก็เลยโทรไปแจ้งกับธนาคารว่าตู้มีปัญหาหรือเปล่า
ไม่นานระบบของตู้ก็ปิดไปเลยนะคะเธอก็เลยกลับมาบ้านเห็นว่าดึกแล้ว
แล้วก็วันถัดมาเอาเงินไปคืนให้กับธนาคาร

คืนธนาคารตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้เนี่ยสิบรายแล้ว
เงินที่กดเกินไปทั้งหมดหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันบาทมีคนเอาเงินไปคืน
วันนี้เนี่ยหนึ่งแสนเก้าพันบาทหมายความว่าเหลือเงินที่ยังไม่ได้นำมาคืน
บาทค่ะธนาคารบอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะ
ธนาคารยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีอะไรกับใครนะคะ
ธนาคารแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับทางตำรวจ
ดังนั้นใครกดเงินไปแล้วมันเกินไปแบบนี้ช่วยเอาไปคืนด้วย
เพราะธนาคารเขาบอกว่าถึงแม้ว่าคุณไม่เอามาคืน
แต่หลักฐานมันมีไงคะว่าใครไปกดเงินช่วงเวลาไหนยังไงบ้างนะคะ